ข่าวของเราก็จัดหนักจัดเต็มค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจเป็นสายแดนส์แล้วสายแดนเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นรุ่นใหญ่อย่างเดียวนะรุ่นจิ๋วเขาก็มีเหมือนกันวันนี้รวบรวมเรื่องราวของสายแดนรุ่นจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำวันนี้ขอเปิดเวทีต้อนรับ
รุ่นจิ๋วที่ลีลาการแดนส์นั้นไม่จิ๋วเลยแม้แต่น้อยแต่ละคนพกสเต็ปมาแบบผู้ใหญ่เห็นต้องหลีกทางให้
เริ่มกันที่สาวน้อยเอวพริ้วคนนี้ก่อนเลยครับ
เป็นสาวน้อยที่ถูกแชร์กันมากในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกตอนนี้เลยก็ว่าได้
ลีลาจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหนไปชมกันครับ

แบบกลุ่มแต่สายตาของกระผมนั้นพุ่งไปที่น้องตัว
คนเดียวเท่านั้น น่ารักจริงเลยล่ะครับ
ต่อกันที่สาวน้อยเสื้อแดงผมแกละสุดน่ารักคนนี้
บอกได้เลยว่าลีลาการโยกย้ายสายสะโพกนั้นจัดเต็มสุดเต็มขนาดไหน

มาทำให้ใจของฉันละลายมันละลาย
จัดเต็มแบบที่บอกเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม วงการแดนซ์ขอต้อนรับหนูนะจ๊ะ
อนาคตไกลแน่นอนครับ
จากมาแบบเดียวไม่เอี่ยวใครขอเปลี่ยนเป็นแบบกลุ่มบ้าง
เพราะกลุ่มนี้เขาเป๊ะปังอลังเวอร์สุดๆ ไม่เชื่อไปชมกันครับ

จะ
กลับลง

มาจาก
Jago.

เป๊ะไหมล่ะครับคุณผู้ชม